พาไปคาเฟ่นะคือคาเฟ่แห่งนี้เป็นคาเฟ่น้องใหม่ที่จังหวัดขอนแก่น
ผสมผสานทั้งที่กินที่เที่ยวและความแซ่บเอาไว้ในที่แห่งเดียว
ดูบรรยากาศกันก่อนนะคะนี่คือร้านณหนองก้านเหลือง
คาเฟ่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดขอนแก่นไปเรียบร้อยแล้วนะ
ตั้งอยู่ที่ริมถนนเลี่ยงเมือง
อยู่บ้านหนองแสงตำบลพระลับอำเภอเมืองนะ

ทะเลอีสานอะไรอย่างนี้ไปเลย

นี่ลูกค้าลองทำเองได้นะ

แต่เมนูที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่ง
นั่นก็คือเมนู

รับประกันความแซ่บนัว

ดูสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะคะ
ทางร้านเขาจะรังสรรควัตถุดิบใหม่นะสดแล้วก็หลากหลายชนิด
มีกุ้งหอยปูปลามาหมดเลยนะคะ
แล้วคุณเลือกได้นะจะเป็นสุกเป็นดิบอะไรอย่างนี้แล้ว
แต่นำมารวมกันเอามาตำในครกตำจนเต็มครกล้นครกและครกหก
ก็เลยกลายมาเป็นเมนูส้มตำครกหกนะคะ
ราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแต่มีโหคุณแซลมอนเอยปูม้าเอย
เลยนะจ๊ะหลายคนก่อนสั่งทำไง หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปสิคะคุณ ทำไง เออ ถ้าถ่ายรูปเออดูแล้วเขาจัดจานสวยอยู่ ใช่ ใช่ไอเดียเขาดีนะคะ
คุณแพร่พันธ์และคุณแพรวพันธ์โสภาเป็นฝาแฝดกัน
เขาเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ส้มตำ
เขาเป็นคาเฟ่ด้วยมีขนมหวานเครื่องดื่มเมนูต่างเยอะแยะมากมาย
และช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวก็เลยอยากจะลองให้ทุกคนแวะเวียนมา
เพราะว่าทางร้านเขามีเมนูเด็ดก็คือแจ่วฮอนสูตรของคุณแม่
เด็ดทั้งน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปแล้วก็ยังมีเนี่ยเมนูต้มยำหม้อไฟอะไรต่าง
เยอะแยะสารพัดมากมายและแน่นอนว่าทางร้านเขาใจดี
มีโปรโมชั่นมาฝากแฟนตลอดข่าวนะจ๊ะ
เพียงแค่คุณไปที่ร้านแล้วบอกว่ารู้จักร้านของเขาจากรายการตลอดข่าว
พอคุณสั่งอาหารในร้านคุณรับส่วนลดไปเลย
ตั้งแต่วันนี้ห้าธันวาคมนี้ ถึง หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะคุณ
ยาวไปถึงปีใหม่ มีโอกาสไปนะคุณผู้ชมขอนแก่นนะ ข้ามปี
แวะไปร้านนี้นะจ๊ะอย่าลืมนะบอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวรับส่วนลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ถูกต้อง น่ากินน่าทาน คุ้มมาก อยากกินเลยอะ
นะไม่ใช่แค่อาหารอีสานเนอะเมื่อกี้เห็นเหมือนพิซซ่าอะไรก็มีด้วย
ไปกันได้แนะนำก่อนบอกชื่อร้านอีกทีนะเผื่อลืม
ร้านณหนองก้านเหลืองคาเฟ่นะคะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้แล้ว
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มเลย